วันนี้จะชวนคุณผู้ชมไปออกกำลังกายกันหน่อย
แต่เป็นการออกกำลังกายในแบบฉบับของ
ยายปอมแปมเธอเที่ยวไทยจะออกกำลังกายบางทีมันต้องไม่ซ้ำซากมันต้องไม่จำเจมันต้องไม่น่าเบื่อคุณผู้ชม
ก็จะได้เห็นคอนเทนต์เฮฮามากมายแจกรอยยิ้มผ่านโซเชียลเป็นประจำใช่ไหมล่ะ
แล้วช่วงนี้โอ้โหยายเนี่ยขยันเข้าฟิตเน็ตบ่อย

จัดไปเลยสิคะออกกำลังกายฟิตหุ่นยังไงให้ไม่เบื่อ
ปรับเปลี่ยนบรรยากาศสร้างสีสันสีใจให้กับฟิตเน็ตมันไปเลย
สัญหาเอาเครื่องเล่นอุปกรณ์ฟิตเน็ตต่างมาดัดมาแปลงมาทำคอนเทนต์
นี่คุณผู้ชมดูนะจัดเป็นละครเอ่ยเรื่องราวเอ่ย
พจมานบ้านไซทอง เอาอุปกรณ์ออกกำลังกายนี่แหละ อ๋อบ้านไซทอง
มาทำเป็นเครื่องผม ถือดัมเบลแทนกระเช้า ถักเปียด้วย ถูกค่ะหรืออันนี้
เข้า feel แบบเพลิงพระนาง ขึ้นเสลี่ยงอาศัยเสลี่ยงไปนี่ inner อินใจของยายนี่มาเต็ม เออนี่
เลยเออกูจะไปเมืองทิพย์แบบนี้เหรอ?
ใช่จ้ะอีกหนึ่งเรื่องกงกรรม บทแม่เรนูก็มานี่หาบเร่ขายขนมไทยเป็นยังไงสมจริงสมจังเนาะคุณผู้ชม
หรือจะมาเป็นแบบว่าดีเจ อี ดี เอ็ม ก็ได้เออ ตืดตืดตืดตืดตืดตืดโอ้ได้นะ
นี่มองผ่านนึกว่าเพชรจ้า คล้ายอยู่นะเล่นคนเดียวแหมมันเหงาไงคุณผู้ชม
ก็เลยชวนนี่ค่ะเทรนเนอร์ใดยายชวนมาหมดเลยล่าสุดยายชวนใครรู้ไหม
พระเอกของวงการพี่เกรทวรินทรกับเต้ยพงศกรจ้าโดนยายป๋อมแปมตกมาทำคอนเทนต์สุดขำย่างหมูกระทะกันในฟิตเนสไปเลย
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ยอดจินตนาการเหนือสิ่งอื่นใด จริงหมูกระทะทิพย์ค่ะคุณผู้ชม
ทำไปได้นะแอคติ้งแต่ละคนเนี่ยแบบว่าดูน่าอร่อยมากจริง
ออกกำลังกายแล้วก็หิวแหละคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเขาไปเอาพล็อปแบบตะเกียบอะไรอย่างนี้มาจากไหน
เขาแอบไปกินข้าวกันในฟิตเน็ตเหรอยังไงพี่แจ๊

แต่ว่าแล้ววันนี้คุณผู้ชมเราแบบว่า
จำแรงเวทีจำลองเวที